พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
ทรงเป็นปฐมกษัตริย์นักบินแห่งราชวงศ์จักรี
ทรงทำการบินกับเครื่องบินของกองทัพอากาศมาเกือบทุกรูปแบบ
และทรงผ่านการฝึกบินหลักสูตรการบินเฮลิคอปเตอร์
ถือได้ว่าทรงเป็นนักบินที่มีพระวิริยะอุตสาหะและพระปริชาสามารถด้านการบินอย่างยิ่ง
หลังทรงสำเร็จการศึกษาได้ทรงนำความรู้มาจัดทำหลักสูตรการฝึกบิน
โดยทรงตั้งพระราชหารุทัยอย่างแน่วแน่ว่าจะทรงถ่ายทอดประสบการณ์ที่มีอยู่
ให้เกิดประโยชน์ต่อกองทัพอากาศและประเทศชาติมากที่สุด
พระทรงเล็งเห็นว่าเป็นเครื่องบินพระราชภาษณะที่ถวายการบินอยู่ในปัจจุบัน
และเป็นเครื่องบินที่การบินไทยใช้งานอยู่
ที่สำคัญยังทรงมั่นพระไทยด้วยว่าความรู้ที่ทรงได้รับจะสามารถนำไปใช้ในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจได้อย่างดีเยี่ยม
จึงมีพระราชประสงค์ให้การบินไทยจัดหลักสูตรและครูการบิน
ถวายการฝึกบินอย่างเต็มหลักสูตรเช่นเดียวกับการฝึกบินของนักบินบริษัทการบินไทยทุกประการ
ตลอดระยะเวลาที่ทรงทำการบินพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
มีพระราชประสงค์ที่จะทรงทำการบินให้ได้ประโยชน์และถูกต้องที่สุดในทุกเที่ยวบิน
ไม่เพียงแต่จะมีพระปรีชาสามารถในด้านการบินทั้งอากาศยานทางทหารและอากาศยานพาณิชย์
แต่ยังมีพระวิริยอุตสาหะและความมุ่งมั่นที่จะทรงใช้ความเป็นนักบินให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่ออาณาประชาราษฎร์ด้วย
เมื่อครั้งเกิดเหตุภัยพิบัติคลื่นยักษ์สึนามิเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้า
เสด็จพระราชดำเนินไปยังจังหวัดภูเก็ตซึ่งอยู่ใกล้เคียงสถานที่เกิดเหตุโดยเร็ว
เนื่องจากทรงเป็นห่วงเป็นใยผู้ประสบภัยพิบัติเป็นอย่างยิ่ง
นับเป็นน้ำพระทัยอันน่าปลื้มปิติแก่ประสบกนิกรยิ่งนักจากพระราชกรณียกิจดังกล่าวนี้เป็นสิ่งยืนยันและแสดงให้เห็นถึงพระราชจริยวัตรว่า
พระองค์ทรงเป็นปฐมกษัตริย์นักบินแห่งราชวงศ์จักรีอย่างแท้จริง